สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทุกคนนะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสภาพอากาศเนี่ยร้อนอบอ้าวเหลือเกินโดยเฉพาะคนกรุงที่ร้อนเป็นพิเศษจากปรากฏการณ์พระอาทิตย์ตั้งฉากในช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนี้จากการตรวจสอบเราพบว่ายังคงมีกลุ่มความร้อนนะคะพัดเข้าปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยมีอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ
แต่หลังจากนี้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีฝนเข้ามาตกนะคะ ชิมรางก่อนที่เราจะเคลื่อนเข้าสู่ฤดูฝนในปีนี้ค่ะ